คุณผู้ชมคะมากันที่นางเอกสาวยิ้มสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะ

ชวนแฟนนุ่มหวานใจไฮโซมาเต้นด้วยค่ะ
งานนี้เนี่ยสาวมินบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่า
เนี่ยเป็นกิจกรรมขำเป็นกิจกรรมสบายนะคะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็เต้นไปก่อน
เต้นไปเพื่อรอละครเรื่องใหม่ที่กำลังจะเปิดกล้อง
เคล็ดลับที่ทำให้เธอเนี่ยดูสวยขึ้นดูใสขึ้น

แค่ดื่มน้ำเยอะความปังความออร่ามันก็จะตามมาติดแล้วค่ะแม่ค่ะ

คือหลายคนแบบแชร์เยอะมากคิดไหมว่าเราจะมาทางนี้อะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยก็คงเป็นเหมือนทุกคนที่แบบเหมือนทำอะไรไม่ได้อะเนาะ
ชอบทุกคลิปเลยนี่เวลาแบบกลับไปย้อนดูก็ยังขำเองเล่นเองขำเอง
ก็ทำงานเยอะเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าแบบดื่มน้ำเยอะอะ
ด้วยยิ่งกลัวโควิดยิ่งแบบดื่มน้ำใหญ่เลย
เออดื่มน้ำเยอะเคล็ดลับของคนสวยเขาเหรอ
ใช่นะคะดื่มน้ำด้วยแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะไม่ใช่ดื่มน้ำอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะไปว่าน้องมีนอะไรตอบแบบนี้
แต่ถ้ามาถามเพื่อนดิฉันเนี่ยเพื่อนดิฉันเขาก็จะบอกว่าสวยด้วยแอป
ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำเลยแต่นี่เขาสวยด้วยน้ำเปล่าจริง
น้ำก็สำคัญเราก็ต้องทานน้ำเยอะนะคะ